นี้แล้วนะครับจะมีพิธีอาลัยคุณแตงโมนิดาเป็นครั้งสุดท้ายที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ
นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็ไปกันได้สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับหรือว่าคนที่รู้จักกับคุณแตงโม
เมื่อวานนี้มีการตกแต่งบรรยากาศภายในงานนะครับทั้งซุ้มดอกไม้กุหลาบโทนสีขาวชมพูโอโรส
ดอกไม้สีอื่นแล้วก็มีตั้งเทียนไฟฟ้าเปิดไฟส่องสว่างนี่เป็นซุ้มดอกไม้นะครับสวยเลย
ส่วนชั้นสองเนี่ยจะใช้เป็นพื้นที่รับรองแขกและสื่อมวลชนอะสื่อก็ไปรอชั้นสอง
ขณะที่ห้องจัดพิธีจะอยู่ที่ห้องประชุมชั้นสามครับภายในเนี่ยจะมีการตกแต่งด้วยริ้วผ้าโทนสีขาวบรรยากาศคล้ายกับงานแต่งงานรื่นเริงเลย
เป็นดั่งสวงสวรรค์ประดับประดาด้วยดอกไม้สีขาวที่คุณแตงโมเขาชื่นชอบครับแล้วก็มีดอกทิวลิปสั่งมาจากต่างประเทศเลย
แล้วก็จะมีดอกอื่นๆแซมมาด้วยมีพี่หนูนาอิงฟ้าหน้าบุญเป็นคนดูแลเรื่องจัดดอกไม้ส่วนคนดูแลเรื่องการจัดริ้วผ้าเนี่ยเป็นคุณรุตนะครับ
นี่ภาพของคุณแตงโมนะฮะ สองวันที่ผ่านมาครับคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมรวมทั้งศิลปินดาราทยอยกันมาเวียนกันมาช่วยจัดเตรียมงานครับ
แล้วก็จะรับหน้าที่ในวันที่ สิบสาม มีนาคม
แล้วก็จะเป็นการรวมตัวของกลุ่มนักแสดงเบนจาคีตาความรัก
ซึ่งเป็นละครเรื่องแรกของคุณแตงโมด้วย

นี่ครับ นี่ค่ะทีมนักแสดงทั้งหมดเลยนะคะ

คุณเชียร์ที่คำพรก็ลงภาพนี้ไว้นะฮะ
หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาหลายคนเลย
ส่วนพี่เสกครับพี่เสกโลโซ
ร้องเพลงไว้อะไรให้กับคุณแตงโมด้วย ค่ะ

เลยอยากจะร้องเพลงคืนจันทร์ให้กับคุณแตงโม
แต่ถ้าคุณให้ได้สนามกับคุณ
อนสายลมแผ่วๆให้ช่วย
กับเธอ